ต่อกันที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะ ก็ออกมายอมรับค่ะว่าตัวเองเล่นผิดพลาดเองในหลาย ๆ จังหวะทำให้สุดท้ายพลาดท่าแพ้ตกรอบนะคะ ในศึก All England ค่ะ
น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะนักแบดมินตันมือแปดของโลกชาวไทยค่ะก็พลาดท่าแพ้เฉินเสี่ยวซินนะคะมือยี่สิบหกของโลกจากจีนไปหนึ่งต่อสองเกมค่ะ
ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ ต่อ ยี่สิบเอ็ด ก็ตกรอบแรกนะคะแบดมินตันออลไอร์แลนด์ สองพันสิบเก้า ที่อังกฤษเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
โดยหลังจากจบการแข่งขันนะคะน้องเมย์ที่เพิ่งจะคว้ารองแชมป์รายการเยอรมันโอเพ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยอมรับค่ะว่าวันนี้เล่นผิดพลาดเองแล้วก็ไม่ได้เล่นตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ
ก็ หลังจากที่ชนะเกมแรกก็รู้สึกพยายามที่จะเรียกความมั่นใจวันนี้อาจจะเล่นแล้วอาจจะยังมีหงุดหงิดบ้างแล้วก็พลาดเองบ้างแต่พอเกมสองเกมเกมสามก็ไปเสียเองแล้วก็ ทำให้แบบจังหวะเกมรูปแบบการเล่นมันคือเหมือนเขาก็พยายามที่จะ ดึงเราไม่ให้เราเล่นเกมบุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบ มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองก็เลยทำให้แบบพลาดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อสนับสนุนเยาวชน เพื่อสร้างชื่อเสียงด้านกีฬา อีสปอร์ต ระดับนานาชาติต่อไปในอนาคตค่ะ โดยการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายนนี้ที่ไบเทคบางนาค่ะ